มาดูความคืบหน้าค่ะกรณีฆ่ายกครัวผู้ใหญ่บัตรนะคะ
ศพที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบกรกฎาคม
ต่อเนื่อง สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพัน
เป็นข่าวสะเทือนใจเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ
เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้วนะคะ
ก็คือจำเลยที่หนึ่งถึงหกประหารชีวิตสถานเดียว
จำเลยที่เจ็ดถึงแปดจำคุกในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป
แต่ล่าสุดวันนี้ค่ะสารอุทธรภาคแปดนัดอ่านคำพิพากษาคดีนี้นะคะ
แต่จำเลยที่เจ็ดไม่เดินทางมารับฟังคำพิพากษาด้วยนะคะ
ทำให้ศาลจะต้องเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไป
เป็นวันที่เก้ากรกฎาคมค่ะ
วันนี้ศาลอุทธรภาคแปดนัดอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์คดีฆ่านายวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตร
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
พร้อมครอบครัวและญาติรวมแปดศพนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้า
ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นค่ะพิพากษานะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้า
ประหารชีวิตจำเลยที่หนึ่งถึงหก
ในช่วงของการรออุทธรณ์จำเลยที่หนึ่งถึงหกถูกจำคุก
อยู่ที่เรือนจำนครศรีธรรมราช
หนึ่งในนั้นคือนายซูริฟัตบ้านนบวงสกุลหรือบังฟัต
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นจำเลยคนสำคัญ
ส่วนจำเลยที่เจ็ด จำเลยที่แปดรับโทษคุกตามกำหนด
แล้วนับตั้งแต่วันที่รับโทษมาจนถึงวันนี้

ก็คือจำเลยที่เจ็ดจำคุกหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือน
จำเลยที่แปดเป็นภรรยาของบังฟัสเนี่ยจำคุกสิบสองเดือนด้วยกัน
เรื่องนี้ค่ะนายจรีบุตรเติบ
พ่อตาของผู้ใหญ่บัตรกล่าวว่าการมาฟังคำพิพากษาวันนี้คาด

จะได้รับโทษประหารชีวิตสถานเดียว

เพราะการกระทำถือว่าโหดเยี่ยม
แต่ถ้าหากคำพิพากษามีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม

ซึ่งรับโทษจำคุกครบละตอนนี้
ส่วนตัวอยากให้ได้รับโทษเพิ่มอีก
เพราะถือว่าทำความผิดร่วมกันแล้ว
โทษที่ได้รับมันเบาเกินไป
ฟังเสียงพ่อตาผู้ใหญ่บัตรค่ะ
ก็หวังว่าคงศาลคงจะยืนเนาะ คงจะยืนแล้วก็
ก็อยากให้ประหารนั่นแหละอยากให้ประหารจริงนะเราก็

มากเกินที่เราเราจะรับได้

ศาลเขาเขาเพิ่มโทษ
เพราะเขาก็ทำร่วมกันอะ

ก็คงไม่ไม่สะสม
เมื่อถึงเวลาที่ศาลอุทธรภาคแปดจะอ่านคำพิพากษา
คือจำเลยทั้งหมดจริงจะต้องมานะตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเนี่ยนะคะ

ชื่อว่านายธวัชชัยบุญคงหรือชัยอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งร่วมในขบวนการด้วย
แต่ไม่ได้เป็นคนลั่นไกลฆ่าทั้งแปดศพแล้วก็จำคุกออกมาเรียบร้อยแล้ว

สารจึงไม่อ่านคำพิพากษาและส่งหมายนัดให้แก่จำเลยที่เจ็ดใหม่
ให้เลื่อนไปนัดฟังคำพิพากษาวันที่เก้ากรกฎาคมนี้
จำเลยที่ แปด ค่ะ นางสาวชลิดาสังโชติภรรยาของบังฟัตเนี่ยบอกว่า
สิ่งที่อยากบอกถึงญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าทุกคนไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้น
และก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ซึ่งตัวเองได้รับโทษตามที่สารตัดสินไปแล้วก็คือจำคุก สิบสอง เดือนนะคะ
แต่ถ้าหากสารอุทธรณ์จะมีคำพิพากษาให้รับโทษเพิ่ม
ก็พร้อมค่ะจะดีกาต่อสู้ต่อไป
เพราะยอมรับโทษในส่วนที่ทำไปแล้ว
นี้ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วย
คดีนี้บังฟัสย้อนคดีกันหน่อยนะคะ
คดีนี้บังฟัฐพร้อมกับพวกบุกเข้าไปจับตัวผู้ใหญ่ปัด
ญาติพี่น้องภายในบ้านพักรวมสิบเอ็ดคน
นับรวมมีผู้หญิงและเด็กอยู่ในนั้นด้วย
ก่อนที่บังฟัฐกับพวกจะใช้ปืนยิงผู้ใหญ่บัตร
แล้วรวมถึงคนอื่นด้วยทีละคนรวมเสียชีวิตแปดศพ
และรอดชีวิตมาได้สามรายจริงแล้วผู้ก่อเหตุ
หวังจะให้สังคมมองว่าผู้ใหญ่บัตรมีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วก็ฆ่าตัวตายและฆ่าญาติทั้งหมด
แต่ว่าคนที่รอดมาได้สามคนนี่แหละเป็นพยานปากสำคัญ
จนนำมาสู่การพิพากษาคดีนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งเรื่องโฉนดที่ดิน
พ่อตาของผู้ใหญ่บัตรก็คือผู้เสียชีวิตเอาไปจำนองไว้กับบังฟัส
แต่พอเอาเงินไปถ่ายคืนไม่ได้โฉนดคืนมา
เพราะอะไรเพราะว่าบังฟัสเอาโฉนดไปจำนองต่อกับธนาคาร
เรื่องนี้กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างสองครอบครัวนะคะ
ก่อนที่จะก่อเหตุฆ่ายกครัวนี้ขึ้น
หลังจากนั้นก็จัดฉากว่าผู้ใหญ่บัตรมีความเครียดเรื่องหนี้สิน
จนฆ่าตัวตายและฆ่าญาติคนอื่นด้วยค่ะ